มีมติในการส่งหนังสือถึงรัฐบาลให้เลือกวัน
ว่าจะสะดวกมาวันไหนระหว่างวันที่สิบเอ็ดหรือสิบสองกันยายนนี้
ติดตามในเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
ที่ประชุมวิปสามฝ่ายเพื่อหารือถึงกำหนดวันเปิดอภิปรายทั่วไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ
กรณีนายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีกล่าวถวายสัตว์ปฏิญาณไม่ครบถ้วน
มีมติทำหนังสือถึงรัฐบาลให้เลือกวันที่เหมาะสมระหว่างวันที่ สิบเอ็ด หรือ สิบสอง กันยายน
นายเทวัลลิปตะพันลบรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ในการประชุมมันมี อะไรที่มีความจำเป็นจะต้องประชุมลับหรือเปล่าครับผู้อภิปรายก็น่าจะทราบว่าตรงไหนที่มัน ซุ่มเสี่ยงขนาดไหนครับ ขณะที่นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎร
ไม่กังวลเนื้อหาที่จะนำมาอภิปราย

วาระการประชุมซึ่งรัฐธรรมนูล
กำหนดทำได้สองอย่างคือสักถามและให้คำแนะนำ
รวมถึงหากต้องการขอประชุมลับ
ก็สามารถร้องขอได้ตามกฎหมาย

ถ้าถ้ามีการขอมาตามกฎหมายก็ทำได้
เป็นกฎหมายกำหนดเอาไว้ว่าสมาชิกจำนวนเท่าไหร่
แล้วก็หรือไม่ก็คณะรัฐมนตรีก่อครับ

เพราะว่าถึงเวลาบรรจุวาระก็ทำหน้าที่ทุกฝ่ายไปตามวาระ
อายการสูงสุดเลื่อนนัดสั่งคดีที่นายธนทร
จึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่และพวก
ตกเป็นผู้ต้องหาฐานร่วมกันนำเข้า

จากการจัดรายการคืนวันศุกร์ให้ประชาชน
ในเพจพักอนาคตใหม่ไปเป็นวันที่หนึ่งตุลาคมนี้

ส่งสำนวนเพิ่มเติมมาให้อายการ
ทำให้ต้องใช้เวลาในการพิจารณาทำคำสั่ง
ขณะที่ความคืบหน้ารายการนายกพบประชาชน
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุ
เตรียมหารือโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ในวันพรุ่งนี้ถึงรูปแบบการจัดรายการ
จากนั้นจะนำผลการหารือ
เสนอต่อพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เพื่อตัดสินใจว่าจะใช้รูปแบบใด
ยืนยันขณะนี้คิดไว้หลายรูปแบบ
ทั้งรายการประจำหรือเฉพาะช่วงที่นายกรัฐมนตรีสะดวก
โดยจะทำให้ประชาชนรู้ข้อมูลข่าวสาร

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน